เรื่องที่เราตามกันมาเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ
กรณีผอโรงเรียนกับนักเรียนชั้นม๒

คือตัวน้องกลับมาถึงที่บ้านตั้งแต่คืนวันศุกร์
วันนี้วันจันทร์น้องไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กจังหวัดนครราชศรีมา

ต้องการเอาตัวน้องไปเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่ายังไม่อยากให้สหวิชาชีพ

เพราะว่าน้องก็ยังตื่นตกใจอยู่
น้องยังรู้สึกกลัวรู้สึกกังวลอยู่
เพราะว่าเรื่องนี้กลายมาเป็นประเด็นเป็นข่าวใหญ่โตนะคะ
ส่วนทางต้นสังกัดของผอที่ตกเป็นข่าว
ก็บอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าให้
ให้หยุดพักราชการตลอดระยะเวลาที่มีการสอบสวนค่ะ
เรื่องนี้นายสนองสุดสะอาด
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต หก
ก็ได้พูดถึงกรณีพอที่ตกเป็นข่าว
ก็คือนายณฐาพบบุญทองโท
ผอโรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคีที่อำเภอบัวใหญ่

เกี่ยวกับพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับนักเรียนชั้นม สอง
ซึ่งทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ก็ไปตรวจสอบประวัติของพอโรงเรียนค่ะ
แล้วก็บอกนะคะว่าไม่พบประวัติเสียหาย
ไม่เคยมีการร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมความเสียหาย
จนทำให้ถูกตัดเงินเดือน
คุณเขมมาสอนจำได้ไหมว่ามีข่าวออกมาก่อนหน้านี้
ว่าผอโรงเรียนเคยมีพฤติกรรมที่ไม่ดี

แต่จากกรณีนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ก็มีการตั้งคณะกรรมการมาสองชุดค่ะ
แรกเป็นชุดคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือชุดสืบหาข้อเท็จจริงเรื่องวินัย
ล่าสุดมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
มีการรวบรวมข้อมูลพยานแวดล้อมต่างเนี่ยนะคะ
เตรียมที่จะส่งไปยังคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด
เพื่อที่จะตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
แล้วถามถึงกรอบระยะเวลาในการตั้งคณะกรรมการสอบ
ซึ่งทางด้านผอก็บอกนะคะว่ามีกรอบระยะเวลาเนี่ย

คือถ้าผิดจริงก็จะต้องถูกลงโทษ
ปลดออกหรือจะไล่ออกก็ต้องว่ากัน
แล้วตอนนี้ก็มีการเตรียมสั่งพักราชการผอ.
ที่ตกเป็นข่าวตลอดระยะเวลาการสอบสวนด้วยนะคะ
ถามถึงเรื่องจัญญบันของความเป็นครู
ถ้าเกิดว่ามองในแง่ของจัญญบัน
คุณครูทั่วประเทศที่ชมข่าวนี้อยู่
ก็ถือว่าต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ

เพราะว่าครูต้องรักแล้วก็ศรัทธาในวิชาชีพ
จิตใจของครูก็คือต้องเมตตาเด็ก
ครูเปรียบเสมือนเรือจ้าง
อบรมสั่งสอนส่งเด็กถึงฝั่ง
แต่ว่าเวลาที่มีข่าวออกมาแบบนี้

นะคะคุณเขมสอน คุณอริยาเองเป็นครูนี่จบครุศาสตร์
ใช่ค่ะพอมาอ่านข่าวเจอข่าวแบบนี้ก็รู้สึกสะเทือนใจ
คุยกับเพื่อนครูด้วยกันก็บอกเหมือนกันเลยบอกว่า
เกิดกับตำแหน่งที่เป็นผู้บริหารของโรงเรียนด้วย
ฟังเสียงผู้ เอ่อ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากันนะคะ
ปลดออกกับไล่ออกนะครับถ้า ข้อเท็จจริงร้ายแรงมากก็ไล่ออก
ซึ่งไล่ออกกับปลดออกก็จะต่างกันตรงที่
ถ้าไล่ออกเนี่ยเป็นโทษสูงสุดไม่มีสิทธิ์ได้รับบำเน็ตบำนาน

เพราะว่าจัญญบันครูเนี่ยจะมีอยู่ห้าด้าน
สำหรับด้านที่สองคือจัญญบันต่อวิชาชีพ
วิชาชีพครูเนี่ยคือผู้วิชาชีพที่จะต้องดูแลเด็กนะครับแล้วก็
ครูต้องรักและศรัทธาในวิชาชีพของตนเอง
ซึ่งก็จะมีข้อกำหนดว่าครูจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือ ขัดต่อจรรยาบรรณในเรื่องจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ
ซึ่งผู้รับบริการในวันนี้ก็คือเด็กนักเรียนกับผู้ปกครอง
เพราะฉะนั้นจัญญบันต่อผู้รับบริการเนี่ย
ครูจะต้องรักและเมตตา ต่อสิทธิ์ตั้งใจอบรมสั่งสอนสิทธิ์
ถ้าครูเพียงแต่ไม่รักก็ถือว่าขัดต่อจัญญบัน
แต่การกระทำในสิ่งที่เป็นข่าวเกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นปฏิบัติ
ต่อความเจริญเติบโตแล้วก็ส่งผลเสียต่อเด็กและเยาวชน
ก็ขัดทั้งจัญญบันและทั้งวินัยแน่นอนอยู่แล้ว
ทีนี้นะคะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับผู้มนุยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะคะ
นายคมกริจมุมไทยสงฆ์ก็บอกว่าพอรู้ว่าน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่คนนี้ค่ะ
บ้านพักเด็กเขาก็นำไปเยียวยาช่วยเหลือก็ได้เข้าไปเยี่ยมนะคะแต่ไม่ได้เจอก็ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เบื้องต้น
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการฟื้นฟูจิตใจของน้องอยู่นะคะก็ให้ไปทำกิจกรรมต่างค่ะ
แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะให้สหวิชาชีพเข้าพูดคุยหรือสอบปากคำคือตัวน้องเองเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อม
ส่วนเรื่องการเรียนของน้องที่หลายฝ่ายเป็นห่วงเราก็รายงานข่าวไปว่านับตั้งแต่มีข่าวเนี่ยน้องหายไปเลย ใช่
ไม่ไปโรงเรียนขาดสอบด้วยทีนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็เป็นห่วงว่าเออแล้วจะยังไงจะกระทบกับเรื่องเรียนของน้องหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้ก็มีการประสานว่าให้เอาข้อสอบไปสอบในบ้านพักเลยค่ะ ให้น้องไปสอบเลยในบ้านพักจะได้ไม่ เสียสิทธิ์เรื่องของการเรียน อืม ค่ะ
เสียสิทธิ์ในการเลื่อนชั้นทางบ้านพักเด็กเนี่ยก็จะส่งหนังสือหารือไปที่เขตนะคะ
เพื่อให้สั่งการไปให้ทางโรงเรียนดำเนินการทางบ้านพักมีอำนาจดูแลเด็กสามเดือนนะคะ
มีอำนาจดูแลสามเดือนก่อนที่จะส่งกลับเพื่อให้ทางเขตตัดสินใจอีกครั้งว่าตกลงแล้ว
น้องจะย้ายโรงเรียนไหมหรือว่าจะต้องดำเนินการยังไงต่อไปค่ะ
ก็ได้พูดคุยกับนักสังคมสงเคราะห์ที่เขาดูแลเด็กอยู่
ก็ให้ความร่วมมืออะไรกันดีอยู่ว่า ต่อไปนี้ก็คงจะเป็นหน้าที่ของของบ้านพักเด็กที่จะต้องดูแลนะครับ
ตามที่พูดคุยกันเขาก็มีกิจกรรมให้เด็กทำนะฮะเพื่อที่จะดูแลเยียวยาสภาพจิตใจ
เรื่องเรียนบ้างเล็กนิดหน่อยไป
ในส่วนของทางเราก็ได้พูดคุยประสานไปว่า

มาฟังในมุมของผอโรงเรียนที่ตกเป็นข่าวกันหน่อยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับดรปริญญาประจง
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองพลวง จังหวัดนครราชสีมาเขตหก
เป็นเพื่อนสมาชิกกลุ่มผู้บริหารเดียวกันกับพอที่ตกเป็นข่าว
รปริญญาบอกว่าพอณฐาพบเนี่ยเรียนเก่งนะ
เป็นครูทายาทรุ่นแรกที่ไม่ต้องสอบบรรจุครูทายาทคืออะไรคุณอริยา
เป็นโครงการครูเพื่อไปพัฒนาท้องถิ่น
พอเรียนจบปั๊บปกติครูต้องสอบบรรจุใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นครุทายาทสามารถไปบรรจุได้เลย

เนี่ยค่ะก็บอกว่าพอที่ตกเป็นข่าวเขาเก่งนะ

แล้วก็สอบเป็นผู้บริหารก็ได้ลำดับที่ดีด้วย ค่ะ
มีทักษะชำนาญเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์

ช่วยเหลืองานราชการไม่ขัดตกบกพร่อง
ก่อนที่จะย้ายมาเนี่ยก็ได้ยินคำบอกเล่าปากต่อปาก
ถึงพฤติกรรมของพอมาบ้าง

แต่พอไปตรวจประวัติจริงมันไม่มีหลักฐาน

คบกับนักเรียนชั้นปหกที่โรงเรียนเก่า
แล้วก็จ่ายเงินยัดเงินยัดทองไปกับครอบครัว

แล้วก็พอย้ายมาโรงเรียนใหม่ก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ เขาบอกว่าพอตรวจสอบย้อนไปเนี่ยมันมีแค่
ข่าวลือมันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน ลักษณะแบบนั้นน่ะนะคะส่วนประเด็นเรื่องการย้ายโรงเรียนจากโรงเรียนเดิมมาเป็นโรงเรียนปัจจุบันที่เป็นข่าวเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสาเหตุที่ผอ.ค่ะ คนนี้

แต่เป็นการย้ายตามหลักเกณฑ์
แล้วก็ได้รับการพิจารณาจากทางจังหวัดอย่างถูกต้อง
โรงเรียนเดิมมีนักเรียนน้อย
ก็เลยทำเรื่องย้ายมาอยู่โรงเรียนปัจจุบันนี้

รปริญญาบอกว่าส่วนตัวผมนะ
ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลยจริง

เขาเป็นนักเรียนครุทายาทรุ่นแรก
ครุทายาทเนี่ยคือคนที่เรียนเก่งและเรียนครูในมหาลัย
พอจบแล้วก็มาเป็นครูเลยนะครับ
ซึ่งลูกชาวบ้านเนี่ยถ้าใคร จบ เรียนครูทายาทเนี่ย

สอบผู้บริหารก็สอบได้ที่ดีของจังหวัดนะครับ
ครับผม ค่ะแล้วแล้วหมายความว่าตั้งแต่ มาอยู่ที่นี่หรือว่าก่อนหน้านี้เขาเคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน

ตอนที่มาอยู่ที่นี่นะครับ
ผมว่าข่าวที่บอกว่าเขาเคย เป็นอย่างนี้อย่างนั้น

คือปกติแล้วอยู่ที่นี่เนี่ยเขายังไม่เป็นนะเขาไม่เป็นนะครับ

แล้วก็กลับมาย้ายมาอยู่บัวใหญ่นะครับ
ข่าวนี้ก็คือได้ยินแต่พูดมาครับ
แต่ว่าทะเบียนประวัติจริงๆเนี่ยเขาไม่เคยมีนะครับ
เรื่องชอบเด็กไม่ชอบเด็กเนี่ยนะครับ
มันจะเป็นพฤติกรรมภายใน ของแต่ละคนนะครับ

ทีนี้ตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าใครเป็นอย่างไรนะครับในความเป็นจริง
ก็เหมือนเราเนี่ยอยู่กับสังคมของเพื่อนผู้คนฝูง
เราก็ไม่รู้ว่าลึกๆเขาคิดอย่างไร

แต่ว่าตามที่เห็นมาเนี่ยก็ไม่เคยปรากฏนะครับ

คือทีมข่าวก็ไปถามแบบรอบด้านนั่นแหละ
ถามเพื่อนผู้บริหารด้วยกัน

เราไปถามผู้ใต้บังคับบัญชาของผอที่ตกเป็นข่าว

โรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคี

คุณครูคนนี้คือคุณครูไกรเดช
ศรีสุพร

โรงเรียนนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ

คุณครูไกรเดชก็เล่าให้ฟัง

โดยคุณครูบอกว่าทราบเกี่ยวกับพฤติกรรมนี้มาบ้าง
แต่ตัวคุณครูเองในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชา

สิ่งที่ทำคือเฝ้าดูตักเตือน
บอกกับเด็กที่คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยง

ถ้าเกิดเด็กคนไหนที่สนิทกับพอเป็นพิเศษ

เพราะว่าบางครั้งคุณครูให้ข้อมูลนะคะ

ทำกิจกรรมในช่วงวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์
แต่ว่าหลังจากนั้นจะพาไปไหนไปอย่างไร

โดยเฉพาะคุณครูผู้หญิงที่โรงเรียนนี้

ตั้งแต่ย้ายมาตั้งแต่พอมาอยู่ที่โรงเรียนนี้

พอถือว่าเป็นคนเก่งนะเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่
หลังจากที่ย้ายมาก็พัฒนาเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์

ให้ใช้การได้แล้วก็สอนคอมพิวเตอร์เองด้วย
อันนี้ในแง่มุมในแง่มุมที่เป็นความดี

แล้วทีมข่าวก็ถามค่ะถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนว่า
สรุปแล้วในโรงเรียนมีความขัดแย้งเกิดขึ้นไหม
คุณครูคนนี้ยืนยันนะคะบอกว่าไม่ได้มีความขัดแย้งกัน
เพราะว่าคุณครูทุกคนรับนโยบายของผู้บริหารได้อยู่แล้ว
อาจจะมีพฤติกรรมบางส่วนที่ทำให้ครูรับไม่ได้
ฟังเสียงคุณครูไกรเดชนะคะ เราในฐานะเราเป็นครูเราก็ได้ได้แต่เพียงเรียกเด็กมามา มากำชับมาบอกให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็มีอะไรก็ให้ให้ให้บอกครูเรานะครับแต่ในส่วนท่านผอ.นั้นบางครั้งท่านก็มารับเด็กมาไปฝึกซ้อมแล้วก็นัดเด็กมาซ้อมในวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ซึ่งครูบาอาจารย์เราเราก็รับรู้อยู่บางครั้งผมก็ยังขี่รถเข้ามาดูอยู่ว่าเออพอ ท่านก็ นัดเด็กมาแล้วเด็กเข้ามาฝึกซ้อมจริงอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นท่านพาไปไหนอย่างไร
เพราะว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
มันก็เป็นในช่วงวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงตอนเย็น
ที่มันเลย การควบคุมของคณะครูเราไปแล้ว
แล้วตอนนี้สำหรับตัวผอที่ตกเป็นข่าว
ก็คือต้องดูทั้งเรื่องของการเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ตามหมายเรียกที่ออกมา
กับจะต้องเข้ารายงานตัวกับทางต้นสังกัด
ทีนี้ทางผอมีการยื่นหนังสือลาป่วย
กับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
คือมีใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลชายภูมิแนบมาด้วยนะคะ
แล้วก็ระบุชัดเจนว่ามีอาการเกี่ยวกับปอดอักเสบ
ขอลาหยุดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบ
แล้วก็จะมาทำงานวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
รวมถึงจะเข้าพบกับพนักงานสอบสวน
ตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ก็คือวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะ

ดังนั้นเชื่อว่าวันพุธนี้
สื่อทุกสำนักก็ต้องจับจ้องรอดู
การที่ผอจะเข้าพบกับพนักงานสอบสวนนะคะ

บอกว่าคนเก่งไม่ใช่คนนิสัยดีเสมอไปนะ
คนเรียนเก่งทำงานเก่งแต่พฤติกรรมแย่เนี่ยมันก็ไม่ใช่นะ